ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะคะ เป็นวันสุนทรภู่ของบ้านเรา
และที่สำคัญถ้าเป็นแบบสากลก็คือเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วย
หลาย ๆ ประเทศเขาก็ร่วมรณรงค์กันในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับ
การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมีการสวมใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็บางประเทศเนี่ยเขาจะมีการเผาทำลายยาเสพติดครั้งใหญ่
เหมือนกับเมียนมาร์อย่างนี้เขาก็จะทำลายยาเสพติดครั้งใหญ่
ที่จับกุมมาได้แต่ละปีเหมือนกัน ประเด็นที่ไทยรัฐทันข่าววันนี้อยากจะหยิบยกนำมาเสนอก็คือ
เรื่องของกัญชาจะไม่ถูกต่อต้านจากวันต่อต้านยาเสพติดอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าประเทศไทยปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษไปแล้วตั้งแต่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
กลายเป็นวันที่กัญชาไทยปลูกครอบครองหรือจำหน่ายได้
แต่ว่าต้องทำการจดแจ้งขออนุญาตและปริมาณสาร ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ประชาชนทั่วไปสามารถนำประโยชน์ของกัญชามาใช้ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมแต่แต่แม้ว่าจะมีประโยชน์ค่ะ
อีกทางหนึ่งมันมีโทษต่อสุขภาพมากนะคะ
ก็มีความห่วงใยจากทางแพทย์มานะคะ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมีข้อแนะนำ
แล้วก็ระบุข้อห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี ที เอช ซี เป็นส่วนประกอบตรงนี้
สำหรับบุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้ต้องฟังเลยนะ ค่ะ
คนที่มีประวัติแพ้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสารสกัดกัญชาอันนี้ใช้ไม่ได้เลย ค่ะ
ผู้ที่มีอาการรุนแรงของโรคหัวใจและปอดหรือมีปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ
ผู้ที่เป็นโรคจิตมาก่อนหรือมีอาการของโรคอารมณ์แปรปรวนหรือโรควิตกกังวล ค่ะ
สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่รวมถึงสตรีวัยเจริญพันธุ์ที่ไม่ได้คุมกำเนิดหรือวางแผนจะตั้งครรภ์
เพราะมีรายงานทารกคลอดก่อนกำหนด ทารกน้ำหนักตัวน้อยเพราะว่าไปพบสารกัญชาในน้ำนมแม่เนี่ยแหละ
อกจากนี้ข้อควรระวังอื่นค่ะยังมีอีกผู้ที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบห้าปี
ไม่ควรนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากสาร ที เอช ซี ส่งผลต่อสมองที่กำลังพัฒนาอยู่ ค่ะ
คนที่เป็นโรคตับ ผู้ป่วยที่ติดสารเสพติดรวมถึงนิโคตินหรือเป็นผู้ดื่มสุราอย่างหนัก
และผู้ใช้ยาอื่นผู้ป่วยเด็กและผู้ป่วยสูงอายุ
เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลทางวิชาการมากเพียงพอในสองกลุ่มนี้นะคะ อันนี้อันตรายหมดเลยคือ
ตอนหลังจากที่มีการเปิดเสรีเนี่ยจะมีรายงานเรื่องของคนที่มีการกินกัญชาเข้าไป
โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนี่แหละแล้วก็เกินขนาดเนี่ยถูกหามส่งโรงพยาบาลเยอะขึ้นมากเลย
อันตรายจริงโดยเฉพาะเรื่องของเด็กและเยาวชนนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการดูแลควบคุมกันต่อไปนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการปลูกอย่างเสรีแล้วก็ให้ใช้ทางการแพทย์อะไรก็ตามก็คงต้องดูแลควบคุมกันให้ดีกว่านี้นะคะ